มาดูเรื่องนี้ค่ะผู้หญิงคนนี้ไปร้องกับสื่อนะคะ
บอกว่าอยากจะได้เงินคืนจากตำรวจนะคะ
เป็นเงินค่าดำเนินคดีที่ตำรวจเนี่ยเรียกไป สองแสน บาท
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยสามีเธอถูกรถชน
แล้วก็ได้ค่าสินไหมจากประกันหนึ่งล้าน
แต่ว่าต้องจ่ายเงินค่าคดีให้กับตำรวจสองแสนบาท
เธอบอกเธออยากได้เงินก้อนนี้คืนค่ะ
คุณอารยาคืออาชีพก็คือเป็นลูกจ้างร้านวัสดุก่อสร้างนี่แหละ
ก็ต้องเลี้ยงดูต้องดูแลลูกอีกสองคนนะคะ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าสามีประสบอุบัติเหตุ
ถูกรถกระบะชนเสียชีวิตเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วนะคะ
แล้วศาลเนี่ยก็สั่งให้คนขับกระบะเยียวยาชีวิตเอ่อ
เยียวยาภรรยาผู้เสียชีวิตหนึ่งล้านบาท
ตอนที่ดำเนินการเรื่องคดีที่สพขามทะเลสอ
พนักงานสอบสวนยศพันธ์ตำรวจโทนะคะ
พยายามจะเรียกค่าทำคดีห้าแสนบาทหลายครั้ง
บอกอย่างนี้นะคะเธอก็เอาเรื่องไปปรึกษาทนายความให้ช่วย
ทนายความมาช่วยเจรจาก็มีการต่อลองลดราคากัน
สุดท้ายจบที่สองแสนบาทเป็นค่าทำคดีอันนี้ให้ตำรวจ
ส่วนทนายเรียกเงินอีกนะคะหนึ่งแสนแล้วก็ค่าน้ำมันด้วย
รวมทั้งหมดที่ต้องจ่ายเนี่ยสามแสนห้าพันบาท อืม
วันที่ได้รับเช็คเนี่ยเธอบอกว่าเช็คค่าสินไหมจากธนาคารเนี่ย
วันที่ไปรับเนี่ยพนักงานสอบสวนกับทนายความเนี่ยขับรถตามไปถึงธนาคาร
เพื่อเบิกเงินสดแล้วสุดท้ายก็จ่ายเงินโดยใส่ซองกระดาษสีน้ำตาล
ให้ตำรวจสองแสนให้ทนายหนึ่งแสนคือต้องให้เขาไป
ก็อยากจะขอความเห็นใจจากตำรวจว่าอย่าเอาเงินก้อนนี้ไปเลย
เพราะว่าเธอยังต้องดูแลตัวเองเนื่องจากป่วยเรื้อรังแล้วก็มีลูกอีกสองคน
สามีที่เป็นเสาหลักก็สูญเสียไปแต่ก็ไม่ยอมค่ะ
ตำรวจไม่ยอมยืนยันว่าจะต้องได้เงินก็ต้องยอมให้ไปนะคะ
ต้องเอาเรื่องราวนี้มาเปิดเผยเพราะเธอบอกว่าตัวเองไม่รู้กฎหมาย
และไม่ได้รับความเป็นธรรมอยากได้เงินก้อนนี้คืนจากตำรวจและทนายความ
เพื่อที่จะเอาเงินมาเลี้ยงดูครอบครัวและอยากจะให้เป็นอุทาหรณ์ไม่อยากให้ไปกระทำแบบนี้กับใครอีกค่ะ ตำรวจอะ เขาเขาเรียกเงินก็เราห้าแสนเลย ในวันแรกเลยที่ว่าเขาจะออกเอกสารให้เรา
ทั้งยกมือไหว้ทั้งกราบอ้อนวอนนะพี่ เออ ว่า หนูก็เสียแฟน หนูเป็นฝ่ายสูญเสีย พี่ลดให้หนูได้ไหมพี่อย่าเอาถึงขนาดนี้เลยก็ว่าอย่างนี้ใช่ไหมแต่คือเขาก็ไม่ยอมคือเราไม่รู้เรื่องอะไรเลย
แต่ตำรวจเขารู้กฎหมายทำไมเขาถึงมาทำกับประชาชนแบบนี้
ก็สั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงแล้ว
ซึ่งถ้าทำจริงก็จะเข้าข่ายฐานความผิดมาตรา
หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะคะ
ตอนนี้รู้ตัวพนักงานสอบสวนที่ถูกกล่าวหาแล้วนะคะ
จะเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จในห้าวัน
เพราะอันนี้ถือเป็นเรื่องการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
และสร้างความเสียหายให้กับองค์กรสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนด้วย
ขณะที่พนักงานสอบสวนยศพันธ์ตำรวจโทคู่กรณีตอนนี้เนี่ย
ประจำอยู่ที่สพนไทยจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
ก็ยังไม่มีการออกมาชี้แจงใดค่ะ